อ้าวงั้นคุณแพทย์นะก่อนที่จะไปพักกันเลยนี่เลย
แฟนหนุ่มชื่อเบ้นน้องเบ้นน้องเบ้นอัครกิจที่โรงแรมภูเมเลสซิ่งนี่เขาจะตั้งชื่อ

แล้วก็เพื่อนเขาที่สนิทเมื่อตอนเย็นเมื่อวานนี้นะคะ
น้องแพทย์นวภาตันตระกูลก็อายุสามสิบ

คุณเบนเลซิ่งหรือว่าคุณอัครกิจวรโรธเจริญเดช

ทำพิธียกน้ำชาตามประเพณีจีนนะจ๊ะ

เมื่อตอน สิบหก นาฬิกาพิธีเล็กอบอุ่นเรียบง่าย
โกะนี่ได้รับนั่นนะช่อดอกไม้นะ ใช่ บุ๊กโอ้ตาย
ไปยืนรอรับนะเขาโยนไปปุ๊บเนี่ยปรากฏได้
สามี เมื่อวานคุณแม่พี่แพทย์ก็มาด้วย เอาคุณแม่มาด้วย
อ๋อเหรอ
อ๋อนี่ไงนั่งรถรถเข็น

พอแต่งงานเสร็จนะคะตอนเสร็จประมาณเย็นค่ำนะ

แล้วก็ซิ่งรถไปงานแต่ง อ๋อแล้วงานอีเวนต์ก่อนแล้วก็ไปงานแต่ง

ลูกให้โชคมากอีเวนต์เยอะมาก

กำหนดคลอดของคุณแพทย์ก็คือ

กุมภากุมภาออกกุมภาคลอดกุมภา

ตายนานจัง